ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันต่อครับคุณผู้ชมครับ
ชาวเน็ตที่นั่นเขาพยายามแชร์ภาพเพื่อตามหา
คนขับรถกระบะฮะที่ไปชนเอารถจักรยานยนต์พ่วงข้างของคุณตาอายุเจ็ดสิบห้าปี

แล้วหลังจากนั้นนะคนก่อเหตุก็ไปจี้มอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน

คุณผู้ชมครับตำรวจสพพุเตยเข้าตรวจสอบ
อุบัติเหตุรถกระบะนะครับชนรถจักรยานยนต์
หน้าร้านแก้วจำลองตะบนพุขามอำเภอวิเชียนบุรีที่เพชรบูรณ์ครับ
พบรถกระบะทะเบียนหนึ่งทพ แปดสามหกสี่กรุงเทพมหานคร
สภาพด้านหน้ายุบหม้อน้ำแตกขับต่อไปไม่ได้แล้วครับ
ห่างไปนิดเดียวไปเจอรถจักรยายนพ่วงข้างเสียหายทั้งคัน

ก็คือนายบัวคำบุ้งทองท่านอายุเจ็ดสิบห้าปีนี่รถนะครับที่ถูกชน
ขี่จักรยานยนต์มาจากนาจะกลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถกระบะแล่นมาด้วยความเร็วสูง
แล้วก็ชนท้ายรถจักรยายนเสียงดังสนั่น
จนคนแถวนั้นต้องวิ่งออกมาดู
ขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังชุนละมุนกันอยู่คนขับรถกระบะครับ
ไม่ทราบทะเบียนของชาวบ้านที่ขี่ผ่านมาเนี่ย

ตำรวจตรวจค้นในรถกระบะครับ
ไปเจอปืนยาวครับเป็นปืนยาวไทยประดิษฐ์
กระบอกแล้วก็มีกระสุนสามสิบนัด
นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ตำรวจคิดว่า
ต้องหนีเนี่ยเพราะด้วยเหตุนี้ด้วยหรือเปล่า

ขณะที่เพจกู้ชีพอบตพุขามนะครับ
เผยแพร่รูปคนขับกระบะนะฮะ
คือตอนนี้หนีอยู่เป็นผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบปีได้คุณผู้ชมดู
ผมหยิกยาวประมาณไหล่ได้นะฮะใส่เสื้อแขนสั้นสีดำกางเกงยีนขายาว
สะพายกระเป๋าข้างที่แขนเนี่ยศักดิ์ด้วย
ผู้ใดพบเบาะแสนะครับแจ้งสถานีตำรวจใกล้เคียงหรือว่าโทรหนึ่งเก้าหนึ่งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับไปเจอจักรยานยนต์ที่คนร้ายจี้ไปแล้วนะฮะ
จี้หนีหนีไปอะ โดยพระลูกวัดที่วัดโคกสง่าห่างจากจุดที่คนร้ายจี้ชิงรถไปสักสี่กิโลเมตรได้
ไปเจอสกูปปี้ไอทะเบียนหนึ่งกไก่ถอฐานแปดแปดสามหกคันนี้นะฮะทะเบียนเพชรบูรณ์
จอดทิ้งเอาไว้หลังโรงครัวของวัดยางรั่วแล้วมีกุญแจรถเสียบคาอยู่ด้วยฮะ
เนี่ย เขานึกคิดว่าเจ้าของไล่เขามาจอดทุกทีเขาแต่เขา
ไม่ใช่รถอย่างนี้เขาเป็นรถไอ้ฝึกรถสลิงก็รถ
นานไหมมาจอดเป็นวันแล้วใช่ไหม มันมันคงไม่ใช่
เป็นวันเพราะว่า ตอนบ่ายสองฉันอัตมามาเก็บของในสารา
เขาเผาศพหวานนี่ไหมล่ะ เลยก็มาเก็บของ แล้วเช้ามามาเห็น
ตำรวจสืบสวนผู้เตยก็มาสิมาดูรถคันนี้นะฮะ
ก็ยืนยันว่าเป็นรถของคนที่ถูกขโมยมาจริงจี้มา
จริงจริง ชุดสืบสวนก็พยายามเดินดูหลังโรงครัว
คุณผู้ชมครับไปเจอร่องรอยครับมันมีรอยเท้าของคนร้าย
กับหน้ากากอนามัยสีฟ้าตกอยู่นะฮะซึ่งพระลูกวัดบอก
ไอ้นี่แหละน่าจะเป็นของคนร้ายนะครับส่วนเจ้าของรถ
สกูปปี้ไอสีแดงก็ดีใจนะครับที่ได้รถคืนนี่คือความคืบหน้า